ผ้าเหลืองเมาภาพตัดร่วงหลับคาหน้าวัดดังที่จังหวัดสระบุรีครับคุณ
ผู้ชมฮะ นี่ครับ นอน ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นพระเนี่ยเราใช้คำว่าจำวัดใช่ไหมเวลานอน
นอนใช้จำวัด อ่าก็ แต่อันนี้มันจำวัดได้ไหมเนี่ย

ก็ท่านเป็นพระก็แล้วกันเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมครับที่หน้าวัดอิทัพปัจจยตาราม
ที่ตะบนภูแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ใครเห็นก็คิดว่านะครับเป็นพระในวัดนี้แหละ
ไปดื่มเหล้ามาจนเมาหนักกลับกุฏิไม่ไหวใช่ไหม
จึงมานอนอยู่ตรงนี้ตรงทางเข้าวัดแบบนี้
แต่พระในวัดยืนยันคุณผู้ชมฟังตรงนี้ก่อน
อย่าเพิ่งโมโหอย่าเพิ่งโกรธโกรธที่วัดนี้
ยืนยันว่าผู้ชายคนนี้ก็เคยบวชที่วัดนี้จริงแหละ
แต่โดนจับศึกไปแล้วครั้งหนึ่ง อ้าว
แต่ไม่รู้ว่าไปบวชที่ไหนมาอีกหรือเปล่า
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแบบนี้ก่อน
ตำรวจมาถึงนะครับผู้ชายคนที่เมา
แล้วก็นุ่งห่มจีวอนคล้ายพระเนี่ยยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ค้นดูสิ่งของที่ติดตัวมาก็เจอบัตรประจำตัวประชาชน
ของนายสุรเชษนาสมใจอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
แต่ไม่พบใบสุทธิซึ่งเป็นเอกสารประจำตัวพระน่ะ
จึงยืนยันไม่ได้ว่าบวชใหม่มาแล้วหรือเปล่า
แต่เพื่อความสบายใจทำยังไงล่ะครับท่าน
ตำรวจพาตัวนายสุรเชษต้องเรียกนายสุรเชษนะครับ
นี่ครับมาเลยฮะไปไหนเนี่ย
ไปให้เจ้าคณะตะบนผู้แคร์ศึกก่อนเลย
ศึกก่อนเลยแล้วศึกแล้วจะเอาตัวไปโรงพัก
เป็นท่านไหนโอ้โหลองฟังดูฮะ
โอ้โหถึงขั้นจับหันศึกกันเลยทีเดียว

ปัญญานันทภิกขุ โอ้โห ปัญญานันท เออใครตอนบวชใครเป็นอุปัชฌาย์ ใครเป็นอุปัชฌาย์ลองถาม

อ้างถึงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม

แต่ตำรวจบอก เฮ้ยทำไงดีเห็นใจนะครับอายุก็เยอะแล้ว
ก็ยังไม่ดำเนินคดีก็แล้วกันแต่จับศึกแล้วเอาไปอยู่ที่
สพหน้าพระรานก่อนนี้เดี๋ยวจะลองตามญาติดูนะครับ

ไม่อยากดำเนินคดีนะตอนนี้ยังไม่ดำเนินคดีนะ